ทองกลางเมืองโคราชนะครับต้องถือว่าตำรวจเก็บหลักฐานได้อย่างสมบูรณ์

ก็ออกหมายจับได้แล้วเนี่ยแสดงว่าหลักฐานค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวล่ะนะครับ
เหตุการณ์นี้ย้อนไปดูหน่อยนะฮะเกิดขึ้นในห้างทองเยาวราชกรุงเทพชั้นหนึ่ง
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุไว้ได้ทั้งหมดครับคุณผู้ชม
คนร้ายเนี่ยครับมีปืนมาด้วยใช่ไหม
กระโดดขึ้นตู้โชว์ปั๊บคว้าเอาถาดทองไป
ถาดนั้นมีห้าสิบเอ็ดเส้นมูลค่ากว่าสี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ
แล้วก่อเหตุนะครับนับตั้งแต่ฟึ๊บปีนเข้าไป
จนกระทั่งทองออกไปนับได้หนึ่งถึงยี่สิบนะฮะ
ไม่ถึงดีด้วยยี่สิบวินาทีหนีไปแล้ว
ถือว่าทำงานเร็วครับตำรวจครับเพราะว่าเหตุเกิดนะฮะ
สิบสองเมษายนใช่ไหมออกหมายจับได้
สิบสี่ เมษายนถือว่าเร็วศาลจังหวัดนครราชสีมานะครับ
อนุมัติหมายจับนายคนนี้ครับ นายกิติพงศ์หรือว่าเบส ค่ะ
อายุยี่สิบแปดปีในข้อหาชิงทรัพย์โดยอาวุธปืน
และใช้ยานพานะในการหลบหนีตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
ตำรวจภูทรภาคสามได้รับหมายแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ติดตามตัว
สำหรับประวัติของผู้ต้องหารายนี้พบว่าเป็นอดีตทหารครับ
เป็นอดีตทหารนะครับเคยถูกจับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในคดีร่วมกันครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่งเพื่อจำหน่ายตอนนั้นได้ของกลางอะไรบ้างอะ ไอซ์ตั้งสิบเอ็ดกิโลกรัม ไอซ์สิบเอ็ดกิโลกรัมอะยาบ้า หกพัน เม็ดอะนะฮะแต่เขาเพิ่งจะพ้นโทษมาได้ไม่นานแล้วก็มาก่อเหตุชิงทองอย่างอุกอาโอ้ จกลางห้างดังนะฮะถือว่าตำรวจทำงานเร็วมากครับและอย่างที่บอกฮะ

นะครับอาจจะหลังสงการนิดหน่อยหรือนี่แหละในช่วงนี้แหละ
ผมว่าตำรวจจับได้แน่นอน มาติดตามความคืบหน้า
ผมบอกแล้วด้วยว่าเดี๋ยวจับได้จับได้จริงฮะ
ไอ้เบสโดนแล้ว จับได้แล้วครับที่ชิงทองนะฮะ
กลางเมืองโคราชไปเมื่อสิบสองเมษายน
เพิ่งจะออกหมายจับเมื่อวานนี้ล่าสุดช่วงตีสี่ที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจรวบตัวนายกิติพงศ์หรือเบสคนนี้
ไว้ได้แล้วไปจับได้ที่พัทยาชนบุรีฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวนายกิติพงศ์นะครับ
ขยายผลติดตามทองรูปภัณฑ์ที่ได้จากการชิงทรัพย์
ส่วนสาเหตุสอบสวนเบื้องต้นกิติพงศ์หรือว่าเบสอ้างว่า
ไม่มีเงินใช้ก็เลยลงมือก่อเหตุครับ
ล่าสุดจับได้แล้วครับคุณผู้ชมอยู่ระหว่างการขยายผลฮะ
จริงเนี่ยเบสเนี่ยเขาพื้นเพลอยู่ที่ภาคเหนือ
มีเมียอยู่ที่โคราชแล้วก็มาก่อเหตุ
ใช่พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีหนีไปพัทยาชนบุรี
ดูนะว่าทองที่เอาไปเนี่ยสี่ล้านห้าใช่ไหม
มูลค่า หมดหรือเปล่านะ เออ ครับ ค่ะ